โรคไข้เลือดออกเนี่ยอยู่กับเราทุกปีนะคุณผู้ชมแต่อย่าไม่อยากให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าแล้วยังไงอะชินแล้ว
เพราะฉะนั้นนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังกับชิสามาแชร์
ฝนตกมาแบบนี้คุณผู้ชมต้องเฝ้าระมัดระวังโรคไข้เลือดออกด้วย
เพราะว่าจากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคนะคะ
บอกว่าโรคไข้เลือดออกนับตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงหนึ่งกันยายนปีนี้เนี่ย
มีผู้ป่วยมากถึง หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราย

ที่เสียชีวิตมากที่สุดก็คือ ห้าถึงสิบสี่ ปียังเด็กอยู่เลยนะ
รองลงมาก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นคือ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะ
สาเหตุคือว่าได้รับการวินิจฉัยล่าช้า
คือบางคนคิดว่าเป็นไข้ทั่วไปไม่ไปหาหมอหรือรักษาผิดใช่ไหม

รวมถึงใกล้ชิดกับแหล่งเพาะพันยุงลายด้วยนะคะ
แล้วยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้ฝนตกหนัก
มันมีความชื้นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วย

แต่ที่น่าตกใจแล้วก็ต้องเตือนกันไว้นะคะ
ถ้าโดนยุงกัดเป็นไข้เลือดออกอีก

จนกระทั่งอาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะ
เพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันตรงนี้ค่ะว่ากลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะ
ติดไข้เลือดออกหรือเป็นไข้เลือดออกมากเนี่ยก็คือผู้สูงอายุ
กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังหรือ
เด็กที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ด้วยนะ

แล้วถ้าหากว่าเป็นไข้ขึ้นมาให้คุณผู้ชมสังเกตอาการนะคะ
ว่าฉันเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นโรคไข้หวัดทั่วไป
คือถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่ามีไข้สูง
ปวดเมื่อยตัวปวดกระบอกตา
แล้วก็จะมีตุ่มสีแดงเป็นจ้ำ
อันนี้คือไข้เลือดออกก็เห็นได้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะและที่สำคัญคือยาซื้อยามาทานเอง
โดยเฉพาะยาลดไข้กลุ่มแอสไพรินไอบูโพรเฟนพวกนี้
เพราะมันยิ่งจะทำให้เลือดออกมากขึ้นนะคะ
ถ้ารู้สึกปวดหัวไม่ไหวจริงพาราเซตามอลเท่านั้น
แต่แนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้ละกันคุณผู้ชม
ให้ใช้มาตรการสามเก็บป้องกันสามโรค

แรกคือเก็บบ้านค่ะเก็บบ้านให้สะอาดนะคะ
อย่าให้มีมุมอับทึบที่เป็นแหล่งเพาะพันยุงลาย
ที่สองคือเก็บขยะภาชนะต่างนะคะ
คว่ำซะกระมังถังหม้ออะไรก็แล้วแต่

เก็บน้ำคืออย่างเช่นใครบ้านใครมีโอ่งอย่างนี้

ให้ทางหน่วยงานในพื้นที่เขาจะมาจัดการดูแลให้

ก็นำข้อมูลมาฝากเตือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่บางคนก็มองข้ามผ่านไป
อย่างไรก็ตามถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือความช่วยเหลือใด
ก็สอบถามกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองนะคะ

เลยเป็นเรื่องราวแบบที่ให้ข้อมูลนะคะ
จะได้แบบว่าป้องกันกันก่อนเนาะอย่ากังวลแต่โควิดอย่างเดียว
ดูแลเรื่องโรคอื่นกันด้วยเนาะคุณผู้ชม